คุณผู้ชมมีงูโผล่ออกมาในรถอีกแล้วอะครับคราว
เนี้ยค่ะที่ชนบุรีค่ะผู้หญิงขับรถด้วย
นะคะงูโผล่ออกมาใต้พวงมาลัยเลยอะ
คุณผู้ชมจะทำยังไงคะตอนขับค่ะตอนขับค่ะ

ตกใจรถอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะผู้หญิงคนนี้

ค่อยขยับไปเตียงรีบขยับลงไปเลย

ไปได้ ไปได้ไปได้ เออตอนนี้ให้ลงให้ลงเปิดแย้มแย้มไว้

นี่ค่ะตั้งสติได้ค่ะ
แล้วมาอยู่อยู่จุดที่แม่จุดที่น่ากลัวด้วยค่ะ

ประจันหน้ากันพอดีเลย โอ้โหเมื่อช่วงบ่ายคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านซ่อมแอร์รถยนต์
ตั้งอยู่ริมถนนบ้านบึงบ้านค่ายที่อำเภอบ้านบึงอะค่ะ
ว่าต้องไปช่วยจับงูออกจากรถของลูกค้าให้หน่อย
งูโผล่มาแค่หัวนะคะต้องลื้อคอนโซลหมดเลยค่ะ
ลื้อจนหมดแบบนี้ค่ะลื้ออยู่เป็นชั่วโมงนะ
ก็ใช้บ่วงคล้องงูนะคะเป็นงูสิง
ความยาวประมาณเมตรหนึ่งได้เป็นงูไม่มีพิษนะคะ
วันนี้ก็ต้องหากันว่ามันอยู่ตรงไหน ใช่ค่ะก็รื้อหมดเนี่ยค่ะ
กว่าจะเจอค่ะตอนเขาโผล่มาครึ่งเดียว

เจ้าของรถก็คือนางสาวจารุณีว่องสวัสดิ์อายุห้าสิบหกปีนะคะ
เธอบอกว่าขับรถออกจากบ้านเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาบ่วงคล้องแล้วดึงออกมา
กำลังขับรถออกจากบ้านมุ่งหน้าไปห้างอุ้ย
กว่าจะจับได้ มุ่งหน้าไปห้างในตัวเมืองชนบุรี
แล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรเลื้อยอยู่ที่ขา
กำลังขับรถนะคะ เหมือนมีอะไรเลื้อยอยู่ที่ขา ขับรถด้วย
ก้มดูอ้าวงูโผล่ออกมาจากใต้พวงมาลัย
เธอพยายามใจดีสู้เสือค่ะ คุยกับงูค่ะ ครับ คุย
เธอบอกเธอคุยกับงูว่าอย่าทำอะไรนะ ใจเย็นนะ
แล้วเธอก็ค่อยขับไปที่ร้านแอร์

ให้ที่ร้านแอร์ช่วยจับงูออกนี่ค่ะ
คือตอนที่เห็นคลิปตอนแรกก็คือพยายามไปที่ร้านแอร์แล้ว
หยุดรถแล้วค่อยเคลื่อนตัวออกจากรถ
บงูแล้วที่ร้านก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับงูนะคะ
คืออาจจะด้วยช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันฝนตกเยอะครับ
งูก็อาจจะเลื้อยมาซุกอยู่ในรถมาในที่ที่แบบอุ่นหน่อย
อยู่ในเครื่องอยู่ในอะไรแบบนี้พื้นที่อุ่นอุ่นอะเหรอ

ขับรถไปเจองูเจออะไรอย่างนี้